คุณผู้ชมครับวันนี้เราต้องจับตาในการประชุมสอบคอชุดใหญ่
ครับว่าเขาจะปลดล็อกคลายล็อกอะไรกันบ้างธุรกิจไหนนะครับ
จะได้รับความช่วยเหลือกันบ้างจะมีการผ่อนปลนให้เปิดได้กี่โมงกี่ยามแล้ว
ประชาชนทุกคนจะกลับมาประกอบสัมมาอาชีพได้เหมือนเดิมหรือเปล่า
ติดตามพร้อมกันในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายครับ
อาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้สบคชุดใหญ่กำลังประชุมกันอยู่
ก็ต้องลุ้นกันอย่างที่คุณกอล์ฟบอกว่า ผลมันจะออกมาเหมือนกับข้อเสนอของสบคชุดเล็ก
ที่แพลมๆออกมาก่อนหน้านี้ไหม วันนี้นายกนั่งหัวโต๊ะเองครับ
มันมีปัจจัยที่น่ากังวลเกิดขึ้นว่า สบคชุดใหญ่เนี่ย
เขา จะปรับเปลี่ยน ข้อเสนอของสปคชุดเล็กไหม
ปัจจัยที่น่าเป็นห่วงก็คือที่เป็นข่าวพาดหัวเรื่องของมะตูมนั่นแหละครับ
มะตูมบานกลุ่มเสี่ยงหนึ่งร้อยหกสิบหกคน
บิ๊กตู่ถกสบคปลดล็อกหกสิบเจ็ดจังหวัดวันนี้
ฉะนั้น เรื่องของมะตูม ที่มันบานปลายอยู่ตอนนี้
แล้วไหนจะเป็นเรื่องเคสของ ไอคอนสยาม
ไอคอนสยามเป็นยังไงล่ะครับ
ผวาสองร้อยรายเสี่ยง
สูง คลัสเตอร์ใหม่ไอคอน
ไอคอนก็คือไอคอนสยาม
แล้วไหนจะมีเคสปาร์ตี้
ปาร์ตี้อะไรนะปาร์ตี้กางเกงในอะ
ซึ่งหลั่นล้ากันมากดูในรูปแล้ว
มีความรู้สึกว่าคนพวกนี้

ไม่รู้จักระมัดระวังตัวเอง
คนแบบนี้ในต่างประเทศเขาจับเขี้ยนเลยนะครับ
เขาลงโทษหนักเลยนะครับ
คุณสร้างปัญหาให้สังคม

ไฮเซปไฮโซ อะไรพวกนี้ล่ะ
ไม่งั้นจะไปเช่าโรงแรมทำกันอย่างนี้ไม่ได้

ธุรกิจที่เขารอการผ่อนผันอยู่

เอาเคสของสองสามรายนี้

แล้วทำให้การช่วยเหลือ

คนพวกนี้จะดำเนินการตามกฎหมายยังไง

คุณอนุทินพูดชัดเจนเลยว่า
ต้องจัดการตามกฎหมาย
แต่ว่าคนที่เขารอกันอยู่

คลายล็อกที่มีเงื่อนไข

ถ้าสมมุติเขาให้นั่งได้ถึงห้าทุ่ม

แต่มีข้อแม้ว่าไม่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ลูกค้าเอามานั่งกินเอง

การจัดระเบียบให้นั่งห่างกันพอสมควร

มีแขกเอาเหล้ามากินกันคุณขายเหล้า

ผมคุยกับคุณธนิวัลกุลมงคลคุณเหมียว
นายกสมาคมภัตตาคาร ผมถามเอาไหมคุณเหมียว ถ้ามีเงื่อนไขอย่าง

ร้านไหนผิดฝ่าฝืนปิดร้านเลย
แต่ว่าร้านที่เขาปฏิบัติตัวถูกต้อง

ทุกวันนี้ถึงสามทุ่มเนี่ย

ก็เลยมีปัญหาตามมา

เป็นประเด็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาเรื่องที่สอง
กิจการก็ใช่ว่าถึงแม้จะเปิดได้แล้วนะ
ขอให้สปค ช่วยกันคิดด้วยว่า ถึงแม้จะปลดล็อกแล้วเนี่ย
อย่าคิดว่าคน จะตื่นเต้นแล้วรีบไปใช้บริการนะ หลายวันที่
ผ่านมา ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย คนเริ่มเคยชินแล้วครับ
ไม่อยากไปเที่ยว ไม่อยากไปพักโรงแรม ไม่อยากไปกินอาหาร
นอกบ้าน ไม่อยากเข้าผับ
ความรู้สึก ความรู้สึกไม่ปลอดภัย ความรู้สึกว่าเดี๋ยวไป
ติดเชื้อความรู้สึกว่ามันไม่สะดวก
ผมเช็คกับพักพวกที่อยู่พัทยายังหลงเหลง บางคืนไม่มี
เลยบางคืนได้ห้องสองห้องภัตตาคารแถวนั้นร้านอาหารดัง
ที่เคยไปเข้าคิวกันยังเหงากันอยู่
แล้วอย่าไปคิดว่าปลดล็อกวันนี้แล้ว
ให้นั่งได้ห้าทุ่มเที่ยงคืน แล้วคนจะแห่กันไป
ไม่ใช่แล้ว พฤติกรรมคนเปลี่ยนแล้ว
ฉะนั้นพอถึงเวลาขึ้นมาปลดล็อกแล้ว
สิ่งที่จะต้องทำตามมา คืออะไร
กระตุ้นให้คนไปเที่ยวกระตุ้นให้คนเข้าร้านอาหาร
กระตุ้นให้คนเช่าจ่ายใช้จ่ายอันนี้รัฐบาลต้องช่วยเขา
โครงการต่างที่ออกมาคนละครึ่งก็ดีครับ
กระตุ้นให้คนจับจ่ายใช้สอยร้านอาหารที่แขวนป้ายคนละครึ่ง
คนก็เข้าไปมากขึ้น กระตุ้นให้คนไปท่องเที่ยว
โครงการเที่ยวด้วยกันอะไรทั้งหลายทั้งปวง
คราวที่แล้วดีขึ้นแต่ยังดีไม่มาก
ระหว่างคนไปพักกับเจ้าของโรงแรม
มีห้องอยู่ยี่สิบสามสิบห้อง คนไปพักตั้งรวมกันแล้วตั้ง
ตั้งหลายพันห้องมันเป็นไปได้ยังไง
แต่ว่า ลงโทษก็ลงโทษไป มาตรการกระตุ้นต้องออกตามมา
ถ้าไม่มีมาตรการกระตุ้นผมเชื่อว่าร้านค้า
ผับ โรงแรม ทั้งหลายทั้งปวง
จะอยู่ในภาวะซึมไปอย่างนี้กันอีกนาน

ไม่ต้องไปดูต่างจังหวัดดูในกรุงเทพตอนนี้
ห้างแต่ก่อนเนี่ยหาที่จอดรถแย่งกันจะเป็นจะตายเวียนแล้วเวียนอีกเวียนเดียวเวียนขึ้นเวียนลง
เดี๋ยวนี้ไปถึงสบายเลือกจอดเอาได้เลย
สภาพอย่างนี้เนี่ยมันเป็นสภาพของความเคยชินไปแล้ว
ปลดล็อกก็ต้องกระตุ้น ให้เกิดบรรยากาศของการใช้จ่าย
กระตุ้นทางไหนยังไงก็ว่ากันไปเถอะ
เพราะว่าต้องสู้ ต้องสู้กับความรู้สึกนึกคิดของคนที่ เขาอยากเก็บเงินสดไว้
เขาไม่อยากใช้จ่ายอะไรที่เกินตัว
กระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้า ของนอกกาย ของเก่าก็มีตั้งเยอะแยะอยู่แล้ว
แล้วไหนไปเจอเรื่องสั่งสินค้าทางออนไลน์เข้าไปอีก
การค้าการขายก็หยุดชะงักไปเยอะ
การกระตุ้นเศรษฐกิจก็หยุดชะงักไปเยอะ
ทีนี้มาถึงเรื่อง มาตรการความอยู่รอดของผู้ประกอบการ
ของนักธุรกิจการท่องเที่ยว
จนป่านนี้ ไอ้นโยบายที่จะบอกว่าให้กู้ดอกเบี้ยต่ำซอฟต์โลน
ไม่รู้ไปคุยกันตรงไหนยังไง
ราชการต่อราชการคุยกันก็คุยกันตามระบบและสาราชการ
คุยกันไปคุยกันมาแล้วก็ถอยถอยกลับไปแล้วมาคุยกันใหม่
หาข้อมูลกันอยู่นั่นแล้ว
จนป่านนี้ ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไง
แล้วไหนไอ้มาตรการโคเป ที่บอกว่าถ้าโรงแรมต้องการรักษาคนไว้

คุณตั้งเงินเดือนว่าพนักงานได้ไม่เกินหนึ่งหมื่น
คุณจ่าย เจ็ดพันห้าร้อย เดี๋ยวหลวงจะจ่ายให้ เจ็ดพัน

รักษาคนไว้ วันหนึ่งแขกมาคนเพิ่มขึ้นมา
ก็จะได้ดำเนินธุรกิจได้
บรรดาผู้ประกอบการโรงแรมเขาบอกเอา ถ้าอย่างนี้เขาไม่เอาคนออก

นี่คุยกันไปคุยกันมายังเป็นวุ้นอยู่เลยครับ
ไม่มีอะไรชัดเจนสักอย่างหนึ่ง
ตอนนี้เรื่องแบบนี้ ต้องไม่เอาระบบราชการมาจับ
ถ้าเอาระบบราชการมาจับ คุยกันไปคุยกันมาคุยกันมาคุยกันไป
ประชุมกันแล้วประชุมกันอีกหาข้อยุ
ไม่ได้ มันต้องเอาการประชุมบริหารราชบริหารของนักธุรกิจ
นักธุรกิจเนี่ยถ้าเขาเห็นดีเห็นงามแล้วก็ซัดตูมเดียวจบ

แต่นี่ราชการก็ยื้อกันไปยื้อกันมา สุดท้ายขึ้นมา
เคยได้ยินไหมครับ คนไข้ตายก่อนหมอถึงมา
คนไข้ตายก่อนหมอถึงมา
นี่เขาก็ลมหายใจรวยลินกันอยู่แล้ว
นั้นแต่มาตรการยังไม่มีอะไรชัดสักอย่างหนึ่ง
นายกรัฐมนตรีต้องดูเรื่องนี้หน่อยเถอะครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับ
ก็เป็นสิ่งที่เราต้องจับตามองกันต่อไปกับเรื่องนี้นะฮะ